ทีนี้คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้ไปแล้ว
ดูเรื่องเกี่ยวกับพ่อและแม่หน่อยละกัน
พ่อและแม่ที่ว่านี้หมายถึงอะไร

ส่วนพ่อคือพ่อของคุณกระติกนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อก็มีการให้สัมภาษณ์

กรณีลูกสาวที่มีส่วนสำคัญเลย
เกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
คุณพ่อเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลนะคะคุณพ่อของคุณกติกอิสริน
ช่วงหลังนี้เดินทางไปไหนมาไหนกับคุณกติกนะ
การที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจ
การที่ตำรวจเรียกสอบปากคำเนี่ยนะฮะคุณพ่อก็จะมาด้วยนะฮะ
วันที่รับทราบข้อกล่าวหาก็นั่งโต๊ะแถลงอยู่ด้วยกันกับข้างลูกเนี่ยนะคะ
คือคุณพ่อบอกว่าหลังจากลูกสาวตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
พ่อบอกเลยนะถ้าลูกของผมผิดก็คือผิดต้องยอมรับ
แต่ถ้าเกิดทำถูกก็ต้องบอกว่าเราถูก
ผมไม่ได้เข้าข้างลูกยังตำหนิลูกด้วยซ้ำเลย
ว่ามึงทิ้งเพื่อนมาเพื่ออะไรคืนที่เกิดเหตุ
แต่พอกระติกบอกเหตุผลออกมาทำให้พ่อเชื่อ
เชื่อว่ากระติกไม่โกหกแล้วพ่อก็บอกด้วยนะ
ถ้าเกิดสารตัดสินว่ากระติกผิดจริงในคดีนี้เนี่ย
พ่อจะพาลูกมาส่งเข้าเรือนจำด้วยตัวเองเลยค่ะ ครับ
ผมเองก็บอกมึงทิ้งเพื่อนมาเพื่อ
แต่เขามีเหตุผลบอกเราเข้าใจครับก็เหมือนที่เขาบอกไปนั่นแหละ
ผมไม่เคยทิ้งเพื่อนนะครับแล้วกติกก็ไม่ได้เคยทิ้งเพื่อน
แต่มันมีเหตุผลที่พอพูดไปทุกคนก็คิดว่ากติกโกหก
ถ้าเขาผิดนะ ผมนี่แหละจะพาคนเข้ามา ส่งเข้าเรือนจำเอง
ถ้าเขาผิดอะ นั่นนะครับ
นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
ทีนี้มาฝากฝั่งของแม่บ้างค่ะ
แม่ของตังโมคุณแม่พนิดาเนี่ยนะคะก็บอกกับนักข่าว
หลังจากที่ได้ฟังว่ากระติกรับสารภาพในข้อหาให้การเท็จแล้ว
แม่ในฐานะที่เป็นผู้เสียหายแม่บอกว่าแม่โล่งใจนะ
ที่กระติกพูดความจริงแล้วแม่ก็พูดไปถึงปอกับโรเบิร์ตด้วย
แม่บอกว่ามาถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องออกมาสารภาพได้แล้ว
คืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแม่บอกว่าแม่รออยู่
ถ้าเป็นสุภาพบุรุษน่าจะจำคำนี้ได้

การเท็จใช่ไหมว่ามันจะเท็จในเรื่องไหนอะไรยังไง ทนายก็บอกว่าก็ดีแล้วแค่เนี้ยคุณแม่ก็ฟังเขาอะนะ คือคุณแม่บอกว่าคือกระติกสารภาพเนี่ยก็ดีแล้ว
ก็ถามว่าให้อภัยกติกหรือยัง

กระติกเดินมาขอโทษแล้วแม่ก็ให้อภัยไปแล้ว
จากนั้นไม่มีการติดต่ออะไรกับกติกอีกเลย
ส่วนตัวไม่มีอะไรติดใจกับกติกแล้วนะ
แต่มองว่ากระติกคงกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้
เพราะเรื่องของกฎหมายยังไม่จบ
ส่วนการนัดหมายจะพูดคุยกับปอและโรเบิร์ตซิ่ม
แม่บอกว่าจะยกหูโทรไปเองเลย
เราก็ถามแม่แม่จะโทรไปเมื่อไหร่จะคุยเมื่อไหร่
แม่บอกว่าอาจจะนัดหมายเวลากับปอและโรเบิร์ตอีกครั้ง

อาจจะเป็นวันที่เขาทั้งสองคน
ต้องไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนครั้งต่อไป

วันพรุ่งนี้เจ็ดเมษายน
เพราะว่าครั้งก่อนปกับโรเบิร์ตไปรายงานตัวล่าสุด

วันเสาร์แล้วคือต้องรายงานตัวทุกห้าวัน
จะครบกำหนดอีกทีนึงก็คือเจ็ดเมษา

แม่ก็อยากให้เขาสารภาพต่อหน้าสื่อมวลชน

จะมีการนัดกันพรุ่งนี้ไหมเนาะ

ก็จะเป็นประเด็นข่าวใหม่ขึ้นมาอีก